ตีกองเพื่อจะพร้อมรับศึกแล้วนะคุณ

ใครที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งบ้าง
คนกรุงคนไหนมีสิทธิ์อย่างไรจำนวนเท่าไหร่นะฮะ
รวมถึงเรื่องของข้อกำหนดต่างในการหาเสียง
แล้วก็นโยบายของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรนะฮะเรา
ตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะฮะ สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีครับ คุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ สำนวนในสนามม้าเขาเรียกว่าม้าออกแล้ว ครับ ค่ะ
ตั้งแต่เช้าตรู่ที่ผ่านมาท่านผู้ชมคงได้ติดตามความเคลื่อนไหว
การรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากอทม และสมาชิกสภากอทม
คักดีครับ วันแรกเนี่ยมาแล้วสิบเจ็ดเบอร์
ตอนแรกเนี่ยมาสิบสี่มาเติมตอนหลังอีกสาม

เมื่อกี้ในรายการพิเศษของไทยรัฐก็ได้เอาโชว์ให้ดูแล้วว่า
ใครเป็นได้เบอร์ไหนอะไรยังไง คนติดตามข่าว
ผมว่าเขาให้ความสำคัญกับข่าวนี้ เพราะว่าคนกอทม.
ไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากอทมมากี่ปีแล้วล่ะเก้าปีแล้วครับ
หลังการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายที่ได้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ มาเป็นผู้ว่า
แล้วก็พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ก็ได้รับแต่งตั้งจากคอสช.
ให้เป็นต่อมาอีกห้าปีห้าเดือนห้าวันนี่แหละ
ฉะนั้นพอได้รับได้ใช้สิทธิ์กันอีกทีนึงก็มีความรู้สึกว่ามันคึกคัก
แล้วก็มีความรู้สึกว่าให้ความสนใจกันมากกว่า หลายครั้งที่ผ่านมา
ทีนี้ขอทบทวนข้อมูลตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ดูอีกทีนึง
คือขณะนี้เนี่ยจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่ในกทมตามทะเบียนบ้านนะ ห้าล้านห้าแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบหก คน
ตีกลมกลมก็คือห้าล้านห้าในจำนวนห้าล้านห้าเนี่ย
มีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งสี่ล้านสามแสนเศษไม่ต้องนับ
แล้วน่าสนใจตรงนี้จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก
คือเขาเพิ่งอายุครบสิบแปดปีแล้วได้ใจสิทธิ์ครั้งแรกเนี่ย
อยู่ในช่วงหกถึงเจ็ดแสนคน
อันนี้ตัวเลขกำลังกำลังดูให้ชัดอยู่
อันนี้มีนัยสำคัญนะครับคนรุ่นใหม่
แสนนี่เป็นตัวแปรของคะแนนเสียงคนกลุ่มนี้ได้เยอะ
ว่าถ้าเขาคิดเขาเทไปทางไหนเบอร์นั้นก็ได้เปรียบ
นั่นคือข้อมูลตัวเลขที่ประชาชนอย่างเราเราควรรู้ไว้
แต่ว่ามันมีชุดข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ผู้สมัคร
ไม่ว่าจะสมัครผู้ว่ากอทม หรือสมัครสอกอต้องรู้
คือข้อมูลจากกรกตครับ
เริ่มแรกที่เลขากรกตคนใหม่ คือคุณแสวงบุญมี
ท่านเลขากรกตออกมาเตือนว่า
เวลาเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยมันมักจะเกิดเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติว่า
กรกตตรวจคุณสมบัติไม่ดีพอหรือยังไง
จึงต้องมามีการดำเนินคดีกันตอนหลัง
ทำไมไม่คัดกรองให้ดีตั้งแต่ต้น
อันนี้ยืนยันว่าสำนักงานไม่ได้ละเลยครับ
ในการตรวจสอบคุณสมบัติ
ถ้ามีอยู่ในฐานข้อมูลของรัฐบาลเราตรวจสอบได้
ยกเว้นบางข้อมูลไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลราชการ
ข้อมูลเป็นข้อมูลเก่าที่ไม่ได้มีการลงในระบบฐานข้อมูล
หรือเป็นข้อมูลของผู้สมัครเอง
ฉะนั้นกฎหมายเขาจึงให้ผู้สมัครรับรองตัวเองไงครับ
เพราะว่าหากตรวจสอบภายหลังว่าไม่มีคุณสมบัติ

นั่นนั่นคำเตือนจากเลขากรกต.
มาคำเตือนจากรองเลขา
คนที่เป็นผู้สมัครลองฟังดีดี

จากการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมา
การสมัครมีการกระทำผิดมากมาย
โดยในการเลือกตั้งอบจ มีการร้องเรียนถึงเจ็ดร้อยเรื่อง
การเลือกตั้งเทศบาลร้องเรียนตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เรื่อง
การเลือกตั้งอบตร้องเรียน หนึ่งพันเก้าร้อย เรื่อง
แต่ละเรื่องเป็นเรื่องที่มีโทษหนัก
จำคุกหนึ่งถึงสิบปีปรับ สองหมื่นถึงสองแสนบาททั้งนั้น
แล้วต้องเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งตั้งยี่สิบปี

การจ่ายเงินหรือสัญญาว่าจะให้
ฉะนั้นต้องฝากเตือนผู้สมัครเรื่องคุณสมบัติ
เพราะว่าในการสมัครเลือกสวที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนขาดคุณสมบัติและทำผิดตั้งสามร้อยคน
แล้วพอมาถึงการเลือกตั้งสอสอ
มีคนทำผิดขาดคุณสมบัติสองร้อยคน
ดังนั้นขณะนี้ถือว่ามีเวลาขอให้ผู้สมัคร
ศึกษาคุณสมบัติให้ดี
อย่าคิดว่ามีพวกมีเงินเท่านั้น
หรือคิดว่าสมัครไว้เป็นครั้งหนึ่งในชีวิต

ท่านจะรู้ตัวท่านเองเช่น

สมัยวัยรุ่นเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ย
เคยเป็นเจ้ามือไฮโลแล้วถูกจับ
โดยเฉพาะที่เขียนว่าเคย

คุณสมบัติมันจะไม่กลับมา
ถ้าสมัครแล้วมันถอนไม่ได้ด้วยนะ
หรือถ้าได้รับการรับรองผลไปแล้ว
แต่ต่อมากรกตตรวจพบ
ก็ส่งสารก็โดนใบดำ
โดนใบดำนี่ตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเลย
ท่านบอกว่าที่ผมเป็นห่วงคือ
ผู้สมัครต้องตรวจคุณสมบัติ

เช่นเอ๊เคยถูกไล่ออก
ไม่แน่ใจสมัครได้ไหม
ถ้าไม่แน่ใจอย่ามาสมัคร
เพราะจะเจอการตรวจสอบแน่นอน

ต้องคิดว่าจะมีชีวิตอยู่ปกติ
หรือจะอยู่แบบคนถูกเพิกถอนสิทธิ์
ทีนี้เรื่องของรางวัล
การให้บ่อแสการทุจริต

การให้บ่อแสข้อมูลข่าวสาร
เกี่ยวกับการทุจริตเลือกตั้งสำหรับประชาชน
ต้องเป็นเบาะแสที่ข้อมูลนำพาไปสู่การดำเนินการสืบสวนไต่สวน

ถ้าหากข้อมูลนำไปสู่การไต่สวนของกรกตจังหวัด

แต่ถ้าไปถึงสารตัดสินก็จะได้สูงสุด

แต่ขอเตือนประชาชนว่า
การซื้อเสียงเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้ให้เท่านั้นนะที่มีความผิดนะ
ผู้รับก็มีความผิดด้วย
โทษจำคุกได้ถึงสิบปี

ดังนั้นจะต้องเลือกเอานะว่าจะเอาเงินพันเวลาเขาไปซื้อเสียง
หรือต้องจ่ายเงินแสนเวลาถูกจับได้
นี่คือคำคาดโทษจากกรกต.
อันนี้ก็หวังว่าอย่าเอาแต่ขู่นะครับ
ถ้าเอาจริงเอาจังจับซื้อเสียงมากเท่าไหร่
ก็ยิ่งป้องกันการโกงได้มากเท่านั้น
ทีนี้มาถึงเรื่องบรรยากาศและเนื้อหาการหาเสียง
คราวนี้เนี่ยสังเกตดูนะครับการเปิดตัวผู้สมัคร
ดูจะเป็นความหวังของคนกอทม มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง ผู้สมัครแต่ละคน ท่านหาข้อมูล
ดีทำการบ้านมาดี ทำการบ้านมาดีว่าคนกอทม.
เขาต้องการอะไรปัญหาของกอทมต้องการอะไร
แล้วถ้าจะแก้ปัญหานั้นต้องแก้ยังไง
คือเรียกว่ามีโจทย์ มีวิธีทำ มีคำตอบ
ฟังดูแล้วเป็นรูปธรรมที่ที่พอจะจับต้องได้
เพ้อฝันสร้างฝันเพ้อเจอร์เหมือนกับการหาเสียง

ที่สมัครผู้ว่ากอทมกันมา
ที่สังเกตคือผู้สมัคร
แต่ละคนเนี่ยเลือกที่จะเอาฐานเสียงเข้าไปถึงกลุ่มคนที่
มีปัญหาในความเป็นอยู่ในชีวิตจริง
คือปัญหาของชุมชนแออัด ปัญหาของคนมีบ้านอยู่ริมคลอง
คือหลายคนเนี่ยก่อนหน้านี้เลือกที่จะไปเปิดตัว
ไปเปิดตัวในย่านชุมชน เลือกที่จะไปใช้วิธีการให้ตัวแทนชุมชน
จับไมโครโฟนลุกขึ้นมาแสดงสะท้อนปัญหาให้ผู้สมัครฟัง
ว่าเขามีปัญหายังไงเขาคับข้อข้องใจเรื่องอะไรเขาอยากให้แก้ยังไง
หลายคนเดินลุยเข้าไปในชุมชนไปดูปัญหาคนอยู่ริมคลอง
ว่าเออถ้าจะแก้ในทางกายภาพแก้ยังไง
นี่นี่คือสิ่งที่ได้เห็นชัดคราวนี้
ส่วนปัญหาของบ้านคนมีรั้วเนี่ย เขาเรียกว่าบ้านคนชั้นกลางเขาเรียกว่าบ้านคนมีรั้ว
ความต้องการที่จะให้ผู้ว่าไปแก้ปัญหาให้เนี่ยมันน้อยกว่าคนที่อาศัยอยู่ในชุมชน
เพราะว่าบ้านคนมีรั้ว เขาพึ่งตัวเองได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
สถานะของเขาพึ่งตัวเองได้ เวลาการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
คนมีรั้วจึงออกมาใช้สิทธิ์น้อยกว่าคนในชุมชน
เพราะว่าอย่างที่บอกเขาไม่มีปัญหาที่ต้องพึ่งผู้ว่า
แต่ว่ามีอย่างเดียวเท่านั้นคือถ้าผู้ว่าทำให้คนกรุงเทพทำให้กรุงเทพน่าอยู่
ในมิติต่าง คนชั้นกลางคนที่อยู่ในบ้านมีรั้ว
ก็จะได้อันนี้ส่งด้วยเช่น เออถ้า ผู้ว่าคนใหม่ แก้ปัญหาน้ำท่วมได้
คนมีรั้วก็พลอยอันนี้ส่งไปด้วยเพราะว่า ไม่ต้องเจอปัญหาน้ำท่วม
หรือผู้ว่าสามารถแก้ปัญหารถรถติดได้
คนมีรั้วที่มีเงินมากมายมหาศาล เวลาเจอรถติดเนี่ย
คนมีคนจนเจอเหมือนกันหมด หรือทำให้บ้านเมือง
เป็นระเบียบทำให้บ้านเมืองไม่ขยะไม่มีขยะลกลุงรัง
เท่านี้ ถ้าทำได้อย่างนี้นี่คืออันนี้สงฆ์ที่
คนกรุงเทพทั่วไป เขาอยากได้
ถึงแม้เขาจะไม่ต้องพึ่งพาอาศัยผู้ว่าเหมือนคนในชุมชน
แต่ว่าปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาที่ยากดีมีจนแค่ไหนก็หนีไม่พ้น
ล้นฟ้ากับจนติดดินเนี่ย เวลาเจอปัญหาน้ำท่วมก็เดือดร้อนเหมือนกัน
เจอปัญหารถติดก็เดือดร้อนเท่ากัน
ฉะนั้นนี่คือวันแรกของการเปิดรับสมัคร
แล้วก็ตอนนี้สิบสี่เบอร์แล้ว
ผมก็คิดว่า กรกต หรือกอทม คงที่จะทำให้คนกรุงเทพ
ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมากขึ้น
กรกตคงจะเอาจริงเอาจังกับการตรวจสอบการทุจริต
การซื้อเสียงเพื่อให้คนที่เขาไม่ซื้อเสียง

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ ค่ะ